นายอัครโชคสุวรรณทองในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดงานสมโภชเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งเป็นงานประจำปีของชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอวังทอง เพื่อสมโภชเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิม ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือ
สำหรับการแสดงโชว์ของชมรมเอกกองวังทองใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที โดยก่อนแสดงเองกอมีการแสดงของเยาวชนและชมรมต่างๆของอำเภอวังทองให้ชม
จากนั้นไฮไลท์ของงานคือการแสดงเองกอร์ที่มีเยาวชนวาดลวดลายการเต้นเคาะไม้เข้ากับจังหวะเสียงกลองและนกหวีดได้อย่างสวยงาม
ตามด้วยขบวนแห่เจ้าแม่ที่แห่ไปตามบ้านเรือนในตลาด บ้านแต่ละหลังจะเตรียมเครื่องเส้นบูชาเจ้าแม่ตั้งโต๊ะไว้หน้าบ้าน
โดยเองกอก็จะแวะเข้าไปทุกบ้าน ทั้งนี้การแสดงเองกอของอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเริ่มในปี สองพันห้าร้อย
มีการถ่ายทอดฝึกสอนให้กับเยาวชนในพื้นที่ จากนั้นเริ่มมีการแสดงเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน